วันนี้หลายคนเริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพมหานคร
กับภูมิลำเนาตามจุดต่างทั่วไทย
อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับเรื่องของสภาพอากาศ

ว่าช่วงนี้อาจจะมีความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นอย่าง
ที่เห็นในภาพนะครับก็คือเหตุการณ์ลูกเห็บที่ตกลงมา
หลายพื้นที่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
มีการเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณดังกล่าว
หลังจากลูกเห็บตกไปแล้วอากาศก็จะค่อยเย็นลงนะครับ
นี่คือภาพดาวเทียมแสดงการเคลื่อนตัวของกลุ่มก้อนเมฆ
สังเกตว่ามีกลุ่มก้อนเมฆลักษณะเคลื่อนตัวเฉียงแบบนี้นะครับ
เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดจากการพัดพาจากกระแสลม
ที่สูงจากพื้นดินประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ
คือกระแสลมนี้จะสังเกตว่ามีการพาดผ่านในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ดังนั้นจุดที่ได้รับอิทธิพลเยอะหน่อยนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับอีสานตอนบน

ก่อนที่จะมีฝนตกอากาศจะร้อนอบอ้าว
หลังจากนั้นฝนก็จะตกลงมาจุดไหนที่มีความชื้นเยอะโอกาสที่จะเป็นฝนฟ้าขนอง
ฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บตกยังมีโอกาสเจอนะครับ
นี่เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนจะสังเกตว่ามีการพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
หลายพื้นที่เลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือ
ดังนั้นใครจะใช้รถใช้ถนนในบริเวณดังกล่าว
ต้องระวังเรื่องของอันตรายที่เกิดจากความแปรปวนสภาพอากาศในช่วงนี้ด้วยนะครับ
หลังจากฝนหมดไปแล้วอากาศก็จะค่อยเย็นลง
ส่วนกระแสลมที่พัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ากระแสลมหนาวจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าไม่แรงมากนักเหมือนกับช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
ดังนั้นจึงทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
แสลมไม่สามารถที่จะพัดเอาความชื้นพัดเอาฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นในบริเวณกรุงเทพมหานครออกไปได้มากนักนะครับ
ดังนั้นอากาศในช่วงเช้ากับช่วงเย็นยังคงมีอากาศร้อนอบอ้าว
อุณหภูมินี่เป็นช่วงประมาณตีห้านะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่กรุงเทพอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด องศา
เหนืออยู่ที่ประมาณสิบแปด สิบเจ็ด องศานะครับ

ช่วงกลางวันครับบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออาจจะต้องระวังหน่อย
เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในช่วงกลางวันอาจจะร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ
ประมาณสามสิบต้นอีสานเช่นเดียวกัน
กรุงเทพประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต

โดยเฉพาะช่วงเย็นเพราะว่าความชื้นมีโอกาสที่จะทำให้ความรู้สึกร้อนกว่าเดิม
ดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมต่าง
โดยเฉพาะกลางแจ้งคงต้องดูแลรักษาสุขภาพในช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผม